พาไปดูดราม่าที่ระยองปูเสือรอกันได้เลยนะคะ
ที่ระยองนี่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยโรงพยาบาลบางบางที่หรือว่าหลายที่เนี่ย
เขาจะไม่ได้มีที่ให้ผู้ป่วยหรือว่าญาติผู้ป่วยนั่งรอใช่ไหม
ญาติก็ต้องบางคนเอาเก้าอี้มาเอง
บางคนเอาเสือมาปูเพราะว่ามันก็ต้องรออะตามคิวมานาน ปูกับพงกับพื้นอะไรไป
เกิดอะไรขึ้นจนเป็นดราม่าคุณผู้ชมเราไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะเถียงกันสนั่นโรงพยาบาลเลยนะคะ
คนที่เอามาโพสต์เนี่ยนะญาติเขาก็บอกว่า
โต๊ะม้าหินก็ไม่พอเสือก็ไม่ให้ปู

ญาติคนไข้เขาก็หงุดหงิดเนอะ
เขาก็เถียงกันกับยามยามก็ผมมาแจ้ง
ผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้ด่าแต่ว่ามันนั่งไม่ได้ผมได้รับคำสั่ง
จากเบื้องบน คือยามก็ต้องทำหน้าที่

ก็อุตส่าห์เอาเสือมาปูเองแล้วก็ยูไม่มีเก้าอี้อะ
คุณไม่มีที่ให้พวกฉันนั่งพอ

ผอโรงพยาบาลระยองค่ะ

ผอลงมาชี้แจงเลยบอกว่า
สาเหตุที่ไม่ให้นั่งตรงนั้นเนี่ยมันมี
ไม่ใช่ว่าไม่ให้ปูเสือนั่งนะ

พื้นที่ตรงนั้นที่ญาติเขาปูเสือนั่งกันเนี่ย
เป็นเขตที่กำลังจะมีการก่อสร้าง

เชื้อโรคจะแพร่กระจายได้
คือต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้

มีปัญหาเดียวเลยคือเรื่องของการสื่อสาร

ตรงกันสื่อสารให้ชัดเจนว่า
ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่กำลังจะมีการก่อสร้าง
ขอความกรุณาย้ายไปนั่งที่อื่น

ตรงนี้ใกล้กับห้องตรวจวรรณโรคนะครับ
มันอาจจะมีโอกาสที่เชื้อโรคจะแพร่กระจายได้
ขอความกรุณาญาติไปนั่งบริเวณอื่นจะปลอด
ถ้าเขาดื้อแล้วเขาติดโรค

แต่โรงพยาบาลเองก็เห็นใจญาติเหมือนกันนะ

ก็บอกว่าจะแก้ไขเดี๋ยวจะประสานกับวัดป่าประดู่
ก็ต้องทำบัตรแล้วก็ไปติดต่อขอพักอาศัยในพื้นที่วัด แทน ก็คนละครึ่งทางนะอยากให้ เข้าใจ ทั้งสองฝ่ายด้วย ญาติเองก็ต้องเข้าใจ เออ ก็ เข้าใจ นะ ใช่ ใช่ครับ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลเองก็ต้องเข้าใจครอบครัวและญาติของคนไข้ด้วย